แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ค่ะ
ชายวัยห้าสิบห้าปีที่จังหวัดอำนาจเจริญบอกว่าผิดที่ไว้ใจ
ไปรู้จักกับผู้หญิงหนึ่งคนอายุเท่ากันเลยค่ะ
สักประมาณได้สามเดือนรู้จักได้สามเดือนสุดท้าย
กลายเป็นผัวเมียกันแต่ฝ่ายหญิงมีลูกติดมาด้วย
กลายเป็นว่าไอ้ฝ่ายหญิงกับลูกติดเนี่ยสมหัวรุ่มคิดกันค่ะ
สมรู้ร่วมคิดกันไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของเขา

กล้องวงจรปิดนี่คุณผู้ชมซ้อนสามกันมาเลยทีเดียวนะคะ
สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน
เขาเล่าให้ฟังนะคะคือคนที่ตกเป็นผู้เสียหาย
คือนายสุวรรณวรรณพัฒน์อายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านโนนจาน
ตำบลบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญบอกว่า
เนี่ยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ให้ตำรวจช่วยหน่อยได้ไหมช่วยตามหารถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยไป
เนี่ยคุณมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะว่ายี่ห้ออะไรอ่านี่ชัดแล้ว
ใครเห็นใครทราบใครรู้ช่วยแจ้งเบาะแสกับตำรวจด้วยนะคะ
คุณสุวรรณเล่าบอกว่าหัวขโมยเนี่ยมันสมรู้ร่วมคิดกัน
ไม่ใช่คนอื่นไกลแต่เป็นเมียของผมเองครับเพิ่งรู้จักกันได้เพียงสามเดือน
ชื่อว่านางสมดอกป่านอายุห้าสิบห้าปีเท่ากับผมนี่แหละ
ซึ่งก่อเหตุร่วมกับลูกติดของเขา คือนายวิเศษศักดิ์วงคำหรือแจ็ค
แจ็คเนี่ยอายุสักประมาณสามสิบปีค่ะคุณ
โดยวันเกิดเหตุช่วงเย็นเมื่อวานนี้ขณะที่เขากับนางสมเนี่ย
กำลังทำงานอยู่ที่โรงแรมในตัวเมืองจู่นายแจ๊คกับเมีย
เมียของนายแจ๊คชื่อว่านางดีก็แวะมาหานางสมแล้วก็ออกอุบาย
บอกว่าขอยืมรถจักรยานยนต์หน่อยเดี๋ยวจะไปซื้อเหล้าที่ร้านค้าใกล้
เดี๋ยวจะเอามาคืนพร้อมบอกให้นางสมเนี่ยซ้อนท้ายไปด้วยกัน
นี่ค่ะคุณกระทั่งเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงทั้งคู่เนี่ย
ก็ยังไม่กลับมาจนแล้วจนรอดค่ะตอนนั้นเมียของนายแจ๊คเนี่ย
นั่งอยู่ด้วยกับเขานะ เขาก็เหมือนแบบตายใจว่าไม่น่าจะทำ
ก็อยู่ใกล้ใกล้กัน ก็อยู่ใกล้เมียนายแจ็คก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
ต่อมาค่ะเมียนายแจ๊คเนี่ยก็ตัวแสบเลยนะ
จู่เดินไปบอกว่าเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำแล้วก็หายไปอีกคน
เขาก็เลยตัดสินใจเรียกให้พี่ชายซึ่งเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวนั้นมารับ
แล้วตระเวนออกหารถจักรยานยนต์ของเขาทั่วเมืองแต่ก็ไม่พบจึงตัดสินใจ
ไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองอำนาจเจริญค่ะ คุณสุวรรณบอกด้วยนะคะว่า ถ้ารู้แบบนี้
ก็คงไม่เอาผู้หญิงแบบนี้มาเป็นเมียหรอกเพราะอะไรเพราะเพิ่งมารู้ภายหลังว่า
กับเมียเนี่ยมันแสบเหมือนกันก่อนหน้านี้มันก็ไปก่อเหตุขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของนายจ้าง
ที่ขอนแก่นมาแล้วเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่ผ่านไปสักประมาณเกือบเดือน
มันกลับมาก่อเหตุอีกแล้วตอนนี้เนี่ยตำรวจสภเมืองขอนแก่นก็ออก
หมายจับไว้แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้มีสองหมายจับนะก็คือที่สภ.เมืองขอนแก่น
กับสพเมืองอำนาจเจริญคุณผู้ชมรถคันนี้แหละค่ะถ้าเกิดว่าใครเห็นเนี่ย
ช่วยแจ้งเบาะแสกันหน่อยนะ ค่ะ ค่ะครั้งเดียวโดนไปสองเลย โดนย้อนหลังเช็คบิลกันหน่อยนะคะ